เอ้าคุณสืบสกุลบอกว่าขโมยเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ขโมย
เอาหมดฮะ ที่ขอนแก่นลำบากแค่ไหนก็ขโมย
คุณนึกสภาพนะคะตะแกรงที่เขาเอาวางไว้ให้รถขึ้นฟุตบาทน่ะ
สำหรับบ้านใครที่อยู่ริมถนนนะคะเขาต้องทำแบบนี้
งั้นรถเข้าบ้านไม่ได้ครับและน้ำหนักร้อยกิโลโอ้โห
ขโมยคนนี้มาแล้วค่ะภาพกล้องวงจรปิดเข็นรถเข็นมานะคะ
ดูสิยกไหวหรือเปล่า เขาบอกว่าตะแกรงนี้ร้อยกิโล
ก็ยังพยายาม เนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ แล้วเขาบอกว่าคนร้ายตัวไม่ใหญ่เลยดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วตะแกรงยาวกว่ารถนี้เยอะเลย มีความพยายามมากทั้งน้ำหนักของตะแกรงเอง
ภาษณะที่เอามาขโมยเองเนี่ยนะคะแต่คุณคะอย่าลืมนะคะ
ทุกเกือบทุกที่ใช้คำว่าเกือบก่อนแล้วกันเกือบทุกที่มีกล้องวงจรปิด
คนร้ายนะคะไม่สูงเท่าไหร่นะคะใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นเข็นรถมาเลยค่ะ
จุดนี้ก็คือหน้าร้านแว่นตาโอเคเจริญการแว่นในเทศบาลนครเชียงขออภัยนะคะนครขอนแก่น
ตะแกงเหล็กขึ้นไปเลยนะคะความยาวน่าจะสองเมตรกว่าค่ะ
น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมสภาพทุลักทุเลนะคะเพราะว่ามันหนักมาก
เจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของตะแกรงเหล็กด้วยชื่อว่าคุณมังกรโยโสบอกว่า
น่าจะมาจนตีห้าครับเพราะว่าผมดูกล้องวงจรปิดมันระบุเวลาประมาณนี้
ตีห้าของเก้ามีนาคม
คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนที่รู้คือ
ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อนไปออกกำลังกาย
ผ่านหน้าบ้านและสังเกตเห็นเธอเธอมังกร ตะแกรงเหล็กหน้าบ้านเธอ
มันหายไปไหนปกติฉันผ่านหน้าบ้านเธอทุกวัน
ฉันไปออกกำลังกายเนี่ยฉันเจอครับเขาก็เลยเอ้ามันไม่อยู่แล้วจริงจริง
คุณมังกรบอกโอ้ยแบบนี้ไม่โอเค ไม่โอเคนะคะไปแจ้งความเรียบ
แกงนี้เอาไว้ขับรถขึ้นร้านนะร้านโอเคเจริญการแว่นแบบนี้ไม่โอเค
ไม่โอเคเพราะว่านอกจากที่เขาจะต้องไปเสียเงินทำใหม่แล้วเนี่ยนะ
รถจักรยานยนต์รถยนต์ก็ต้องจอดอยู่หน้าบ้านค่ะตอนนี้เข้าบ้านไม่ได้นะคะ
คุณมังกรบอกว่าตะแกรงเหล็กอันนี้ไปจ้างช่างทำมาเลือกเหล็กเอาดีที่สุดแข็งแรงที่สุดน้ำหนักมาก
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนร้ายยกไปได้ยังไงขนาดผมเนี่ยผมว่ามันยังหนักเลย
ถ้าเอาไปขายน่าจะได้ราคาสูงอยากให้ร้านรับซื้อของเก่าช่วยหน่อย
ถ้าดูคลิปคลิปนี้แล้วมีใครเอาไปขายบอกผมหน่อยเพราะนั่นคือของผมมีคนขโมยไป
และจะขอให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายให้ได้ด้วยค่ะครับ